สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่
วันนี้มีแขกพิเศษ ต้องต้องขออาศัยเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

ว่าเราก็ยังติดตามนะครับถึงกรณีที่กำลังช่วยเหลือนะฮะ
น้องทั้งสิบสามชีวิตเมื่อวานออกมาสี่นะครับ

คือสักประมาณห้าโมงตรงเนี่ยนะคะ
รถพยาบาลออกจากหน้าถ้ำหลวงมาที่ลานจอดฮอคือที่บ้านจ้อง บ้านจ้อง
แล้วก็ฮอหลังจากที่รถพยาบาลมาไม่นานฮอก็ขึ้นบิน
คาดว่าจะมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
น่าจะนำสมาชิกหมูป่าตัวที่ห้าไปที่สนามบินสนามบินเชียงรายเก่า
แล้วก็มีรถพยาบาลลำเลียงต่อไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งจากสนามบินเก่าหรือว่าฝูงบินสี่หนึ่งหกเนี่ยนะคะ
ระยะเวลาที่ใช้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ สอง นาทีเท่านั้น

ใช่เพราะว่าทุกอย่างคือเตรียมการแล้วก็ซักซ้อมมาหลายรอบนะคะ
ก็ ท่านบอกว่าคือทุกอย่างต้องพร้อมแล้วก็ซ้อม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าจะเห็นในภาพเนี่ยนะคะเป็นรถโรงพยาบาล คาดว่าจะนำสมาชิกหมูป่าตัวที่ห้าคนที่ห้า ฮะ
จากถ้ำหลวง แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล ซึ่งผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ก็รายงานบรรยากาศที่นั่น ให้เราได้ทราบเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยคือเคลียร์หมด
การจราจรบริเวณนั้นคือไม่อนุญาตให้รถที่ไม่ได้ เกี่ยวข้องกับสถานการณ์เนี่ย

แล้วก็มีการแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครอง
ตรงข้ามกับโรงพยาบาลมีโรงเรียน
มีการแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองให้ไปรับน้องก่อนเวลาเลิกเรียน
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในสายกับทางคุณพัชรวริน
นะฮะผู้สื่อข่าวของเรานะครับก็เรียกไปสัมภาษณ์สดนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุ

สวัสดีครับ
คุณก้าง รอ สัญญาณ ยังไม่มา หลังจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่ทางแพทย์นั้นนำส่งทีมหมูป่าคนที่ห้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
โดยลำเลียงจากหน้าถ้ำหลวงนะคะขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วมาลงที่สนามบินเก่า
ของที่จังหวัดเชียงรายค่ะซึ่งจากสนามบินเก่าถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้เนี่ยนะคะระยะทางประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
แต่ว่าการนำส่งหมูป่าคนที่ห้านั้นใช้เวลาเพียงไม่ถึงสองนาทีค่ะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศสดตอนนี้นะคะ
หลังจากที่นำส่งหมูป่าคนที่ห้าสู่มือแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ทางตำรวจจราจรตำรวจภูทรเมืองเชียงราย
ก็ได้เปิดการจราจรเป็นปกติแล้วนะคะ
ประชาชนสามารถสัญจรรถได้ตามปกติ
แต่ว่าจะไม่ให้ผ่านบริเวณด้านหน้า อาคารอุบัติเหตุสิบสี่ชั้น
ซึ่งใช้เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ
ซึ่งพาน้องทั้งห้าคนตอนนี้เข้าไปพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้นแปดค่ะ
ซึ่งเป็นห้องปลอดเชื้อนะคะ
ตรงนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นถนนสนามบินค่ะ
ซึ่งเป็นถนนที่ใช้ลำเลียงน้องทีมหมูป่า
ส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
เส้นทางนี้ค่ะตำรวจได้จัดระเบียบสื่อมวลชนนะคะ
ทั้งสื่อมวลชนไทยแล้วก็สื่อมวลชนต่างประเทศค่ะ
ให้อยู่หลังแผงกั้นที่ตำรวจได้จัดระเบียบเอาไว้นะคะ
หลังจากที่เมื่อเช้านี้ค่ะก็มีสื่อมวลชนบางส่วนนะคะ
มาตั้งกล้องแล้วก็ไฟอยู่บนพื้นผิวการจราจร
ทำให้การจราจรนั้นติดขัดเล็กน้อยค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็รู้สึกว่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นค่ะ
สื่อมวลชนนั้นอยู่ด้านหลังแผงกั้นนะคะ
ทุกคนต่างเก็บภาพเป็นแนวเดียวกันอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
หลายคนก็ มีมารยาทแล้วก็นึกถึงจรรยาบรรณสื่อเพื่อนด้วยกันเอง
หากว่าบังกล้องใครก็กล่าวขอโทษ กล่าวบอกว่าบังกันหรือเปล่า
แล้วก็กล่าวขอบคุณกันนะคะทำให้เป็นภาพที่ประทับใจอีกภาพหนึ่ง
ซึ่งทุกคนก็คิดว่าก็ควรที่จะได้รับ การบันทึกภาพนาทีอันประทับใจนี้เช่นเดียวกัน
ซึ่งเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่ลำเลียงหมูป่าคนที่ห้าไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
และนอกจากนี้นะคะมีประชาชนค่ะคุณผู้ชมที่เห็นว่าสื่อมวลชนและเจ้าหน้าที่ทำงานหนักตากแดดกันตลอดทั้งวัน
มีการนำน้ำหวานนะคะแล้วก็ขนมหวานมาแจกจ่ายให้กับบรรดาสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ฟรีค่ะ
เนื่องจากว่าอากาศก็ร้อนนะคะก็เห็นใจว่าเจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถที่จะไปซื้อข้าวซื้อน้ำทาน
ก็เลยนำมาแจกจ่ายให้ฟรีซึ่งอันนี้ก็แสดงเป็นถึง น้ำใจไมตรีของชาวเชียงรายเองนะคะ
ส่วนชาวบ้านที่อยู่แถวนี้ค่ะต่างมารอติดตามความคืบหน้าในการลำเลียงทีมหมูป่าไปที่โรงพยาบาลนะคะ
หลายคนบ้านไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะแต่ว่าก็มาจับจองพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะมาติดตามดูว่าหมูป่ากี่คนแล้วที่ไปถึงมือแพทย์แล้วก็จะมีอีกกี่คนที่จะต้อง ถูกลำเลียงเข้ามาที่นี่อีก
ซึ่งตอนนี้นะคะต่างคนก็ไม่ยอมลดละยังไม่กลับบ้านค่ะยังรอติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะ
และทีมข่าวเราก็จะปักหลักรอรายงานความคืบหน้าแล้วก็รายงานการลำเลียงหมูป่าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์กันอย่างต่อเนื่อง
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ
คุณผู้ชมนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
คุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์ประจำจุดอยู่ที่นั่น เราจะรอทีมหมูป่าออกจากถ้ำพร้อมกันทั้ง เก้า ชีวิตที่เหลือ
วันนี้ปฏิบัติการครั้งที่สองเริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อ สิบเอ็ด โมงที่ผ่านมา
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงแล้วเกิดถ้าเกิดว่านับเวลาใกล้เคียงกับเมื่อวานมีการเทียบเคียงเวลาเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าเวลาก็ประมาณนี้แหละ สิบเจ็ดนาฬิกาหมูป่าตัวที่ห้าอย่างที่เราได้เห็นภาพทั้งรถพยาบาลทั้งฮอที่ออกมาจากถ้ำหลวงเนี่ย
ก็น่าจะเป็นการพาหมูป่าตัวที่ห้าออกมาจากถ้ำหลวง
ครับผมนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยนะฮะกับทางผู้สื่อข่าวของทางไทยรัฐนะครับ
คุยกันสดๆเลยที่อบต โป่งผานะคะ คุยกันสด
ครับผมนะฮะ คุณ พลอยส จีนะฮะตอนนี้อยู่ในสายสวัสดีครับ ค่ะ สวัสดี ค่ะ

ฮัลโหลสวัสดีค่ะ

ค่ะตอนนี้ค่ะพลอยก็ยังคงเกาะติดค่ะภารกิจนะคะอยู่ที่บริเวณอบตโป่งผาแห่งนี้นะคะ
ซึ่งหาก สังเกตนะคะว่าเมื่อช่วงประมาณสักยี่สิบนาทีที่ผ่านมานี้ค่ะ
ก็จะเห็นว่าเป็นเราได้รับรายงานมานะคะ ว่าหมูป่าตัวที่หกเนี่ยค่ะได้อยู่ถึงบริเวณโถงสามแล้วก็ใกล้ออกจากหน้าปากถ้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คะ อ๋อ
ก็อาจจะเป็นที่ยืนยันได้ว่าในวันนี้นะคะเราอาจจะได้พบทั้งหมูตัวที่ห้าตัวที่หกที่เจ็ดที่แปดนะคะเนื่องจากว่าในวันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการปฏิบัติภารกิจนะ
รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ จากเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าวันนี้อาจจะมีการเตรียมความพร้อมในทุก
ด้านนะคะรวมถึงได้มีการประเมินสถานการณ์แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็คือจะมีความชำนาญมากกว่าเมื่อวานนี้ก็เลยทำให้ปฏิบัติภารกิจได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะในการที่จะลำเลียงอีกทั้งเก้าคนนี้ออกมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็จะต้องรอความชัดเจนของท่านผู้
บัญชาการขอรนะคะในการที่จะแถลงนะคะว่าในวันนี้นั้นเราสามารถนำหมูป่าออกมาได้ทั้งหมดกี่คนค่ะ
ก็ต้องรอ ต้องรออย่างเดียวตอนนี้
คุณพลอยสจีคะคือเห็นรถตู้คันที่หกเข้าไปบริเวณหน้าปากถ้ำเหรอคะ
เปล่าค่ะคือจากการที่เราได้รับรายงานมา
ก็คือมีการเตรียมตัวที่จะนำฮอเนี่ยค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยได้มีการเตรียมตัวเพื่อที่จะ ขึ้นฮอที่จะนำลำเลียง
น้องคนที่หกเนี่ยค่ะที่ออกมาจากหน้าถ้ำเนี่ย
มาที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวเราก็กำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่นะคะ

คุณพลอยสจีคะเอ่อเรื่องโดรนเมื่อวานนี้ค่ะ
พอทราบไหมคะว่าวันนี้มีอีกป่ะเห็นไหม
ค่ะพี่เหมียวค่ะ
เรื่องโดรนนะคะที่มีภาพว่าโดรนบินเหมือนบินตามเฮลิคอปเตอร์ค่ะ
วันนี้เนี่ยมีใครที่ใช้โดรนอีกไหมคะ?
อ๋อเรื่องการบินโดรนนะคะคือเมื่อช่วงสักประมาณบ่ายสองที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ท่านผู้บัญชาการสอรท่านก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือค่ะกับสื่อนะคะว่า
การที่ได้มีการเผยแพร่ภาพบินโดรนที่ว่าบินโดรนไปเทียบเคียงกับฮอ
ที่จะลำเลียงน้องไปเมื่อวานนี้ก็คือที่มีการเผยแพร่กันไปหลายสื่อ

ก็คือท่านก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เลยนะคะ
แล้วก็ขอความร่วมมือกับสื่อมวลชนทุกแขนงให้ห้ามกระทำแบบนี้เป็นอันเด็ดขาดนะคะ
ถือว่าเป็นการเตือนเป็นครั้งสุดท้าย
เนื่องจากว่าบนฮอค่ะบนฟ้าบนอากาศเนี่ยคือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ

คือบนนั้นเนี่ยค่ะมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่จะปฏิบัติหน้าที่
รวมถึงน้องๆหมูป่าอยู่ในนั้นด้วย

งานให้ให้เป็นไปได้ด้วยดีของเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
แล้วสภาพอากาศตอนนี้ที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะคุณพลอยสจีคะ
อากาศตอนนี้ค่ะถือว่าเป็นที่เอื้ออำนวยมากเลยนะคะ
ซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาที่พลอยมาอยู่ที่นี่นะคะ
เรียกได้ว่าอากาศนี่มีแดดนะคะ
แม้ว่าสื่อมวลชน ที่ เกาะติดอยู่ที่นี่จะร้อนแล้วก็อบอ้าวกันบ้าง ไม่มี ฝนเนาะ
แต่ว่าเชื่อค่ะว่าทุกคนนั้นนะคะยินดีที่จะให้สภาพอากาศเป็นแบบนี้
เนื่องจากว่ามันอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานค่ะ
เพราะว่าระดับน้ำนะคะเมื่อฝนไม่ตกก็จะทำให้ระดับน้ำยังไม่เพิ่มมากขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็จะปฏิบัติงานง่ายขึ้นแล้วก็นำน้องออกมาอย่างปลอดภัยมากขึ้นด้วยค่ะ
ครับผมคุณพลอยสจีครับกรณีที่ว่ามีข่าวลือนะฮะเรื่องราวของน้องๆที่บอกว่าบางท่านเนี่ย เจ็บเยอะนะฮะ
อันนี้จริงหรือเปล่าครับมีกระแสตรงนั้นที่เขาพูดกันไหมฮะ
จากการที่กระแสที่บอกว่ามีน้องๆบางคนที่แบบว่ามี สุขภาพสีแดงใช่ไหมคะจาก ที่เขามีใช่ค่ะ

ที่ถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงดี แล้วก็อยู่ในมือแพทย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนบ่นค่ะว่าอยากกินข้าวผัดกระเพราค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เนื่องจากว่าในถ้ำเนี่ยมันเป็นอากาศที่เป็นความชื้น
นะคะคืออาจจะมีอาจจะมีอาการในตรงนี้ได้แต่ว่า ทุกคนเนี่ยใช่ ปอดบวม
ค่ะแต่ว่าอาการทุกคนคือไม่น่าเป็นห่วงเลยค่ะ
แล้วอยากทราบว่าญาติของเด็กเนี่ยเขาได้เข้าไปพบกับเด็กหรือเปล่าคะ?

ยังได้พบหรือยัง ยังเลย
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประเมินของแพทย์ทีมแพทย์
ที่เข้าไปรักษาน้องๆที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
เนื่องจากว่าห้องเป็นห้องปลอดเชื้อ
นะคะแล้วก็มีการแบ่งแยกสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
เนื่องจากว่าเกรงว่าญาติที่เข้าไปเนี่ยอาจจะติดเชื้อได้ค่ะ
จะต้องมีการประเมินอาการกันวันต่อวัน
หรือว่าอาจจะมีการให้ญาติเนี่ยค่ะเยี่ยมผ่านห้องกระจก
แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องรอการประเมินจากแพทย์อีกทีนึงค่ะ ครับ ค่ะ

จุดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่
แล้วก็ประจำรายงานประจำจุดบริเวณข้างถนนเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวอะไรไหมคะ?

เราจะเห็นว่าที่บริเวณถนนแห่งนี้เนี่ยมีสื่อมวลชนนะคะ
มารอที่บริเวณด้านข้างเป็นจำนวนมาก
เนื่องจากว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางลำเลียงของน้องนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นหากน้องๆเนี่ยถูกลำเลียงมาด้วยรถฉุกเฉินนะคะ

หรือว่าถูกลำเลียงด้วยฮอเนี่ยก็จะถูก
เราก็จะคือเห็นพิกัดตรงนี้เนี่ยก็คือจะ สามารถเห็นฮอได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ
ก็คือช่วงระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมีฮอนะคะ
บินไปจำนวนสองลำค่ะ แล้วก็มีรถพยาบาลรถฉุกเฉินเนี่ยบินไม่เอ่อ
เคลื่อนผ่านไปจำนวนสองคันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ซึ่งเราเนี่ยก็คาดว่าในนั้นเนี่ยนะคะจะเป็นหมูป่าตัวที่
ห้าแล้วก็ตัวที่หกนะคะลำเลียงออกไปสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายเนี่ยเพื่อให้น้องๆปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ
แล้วก็เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะเขาก็ได้รับรายงานมาว่า

เนี่ยก็คือได้ออกมาหน้าปากถ้ำแล้ว

ตอนนี้คนที่ห้า สี่เหรอ

ขอบคุณคุณพลอยสจิฤทธิสินนะคะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็รายงานเป็นบรรยากาศสดจากที่บริเวณอบตโป่งผา
ครับก็บอกว่าตอนนี้แน่นอนว่าคนที่เจ็ดกำลังออกมาแล้ว
ค่ะ นะฮะ ใช่ ยังไม่ยังไม่เคลื่อนย้ายออกมาจากที่ถ้ำ
ใช่นะครับแล้วก็หวังว่าคนที่แปดจะออกมา
วันนี้อีกสี่ถูกไหมครับก็เข้ากับแผนที่วางไว้
คือสี่ สี่ ห้าอย่างเมื่อวานสี่วันนี้สี่

แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวก็ต้องดูหน้างานอีกครั้งหนึ่ง
คือตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะระบุจำนวนได้อย่างแน่ชัด
ว่าจะสี่จะห้าวันนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดู

เกาะติดหน้าจอเราเนี่ยแหละค่ะไว้นะคะ

ก็เรียกว่าเดี๋ยวมีอัปเดตอะไรก็จะยิงสดมาเลย

ที่ภูเก็ตก็ร้ายแรงเหมือนกันนะคะ
คือเรื่องเรือท่องเที่ยวล่มนี่แหละ
ก็ลำนึงก็โดนไปหนึ่งข้อหา

หลังจากที่มีการเข้าไปงมต่างนานาแล้วเนี่ย

ครอบครัวชาวจีนของผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็เรียกร้องหาความยุติธรรมจากทางการไทย
เพราะมองว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้
เกิดจากความผิดพลาดของคนที่สามารถหลีกเลี่ยงได้

นางบอกว่านางได้นำคลิปวิดีโอซึ่งผู้
คือผู้ที่เสียชีวิตที่ไปด้วยกันเนี่ยนะฮะบอกว่าผู้สาวพี่สาวผู้พี่สาวผู้เสียชีวิตส่งผ่านทางแอปพลิเคชัน

นางเฉิงเวยชี้ว่าบริษัทผู้ให้บริการ
ละเลยเรื่องคำเตือนเรื่องสภาพอากาศ
ไม่ได้ให้ความปลอดภัยอย่างเหมาะสมแก่ผู้โดยสาร
อย่างในคลิปวิดีโอเห็นว่าหน้าต่างของเรือถูกปิดสนิท

เพื่อให้ผู้โดยสารนั้นสามารถจะว่ายน้ำออกจากเรือได้
อีกทั้งคนบนเรือก็ไม่มีใครใส่เสื้อชูชีพ
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ตนเสียสมาชิกครอบครัวไปถึงสามคน

หลังจากนี้จะประสานกับทางจากจังหวัดต่าง
ที่มีชายทะเลแล้วก็ทำอาชีพอย่างนี้นะฮะ
ให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเลยหาแนวทางเพื่อดูแลนักท่องเที่ยว
เป็นภาพที่สยดสยองสำหรับดิฉันมากเลยนะมัน
เห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกว่ามันเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญไหมแค่

ใช่ซึ่งต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบริษัททัวร์
ร้านอาหารร้านช้อปปิ้งแม้กระทั่งเรือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ก็เป็นของคนจีนเข้ามาทำหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แล้วเขาก็ห้ามแล้ว ว่าวัน นี้เนี่ย อากาศไม่ดีอย่าออก แต่ตอน นี้เนี่ยมันจะออกเพราะว่าอะไรเสียตังค์กันไปแล้ว อะนึกอ่ อกไหมคะก็ อะออกออกไปแล้วไงอะเนี่ย ใช่ ที่ผู้การโจ๊กเคย ปราบไปพัก ใช่ค่ะ ไม่ให้ ออก ค่ะ แต่ จะออกใช คือ คือวันตอนนี้ก็เลย
วันที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยฉันโทรไปสอบถาม เป็นไกด์ชาวไทย แต่เป็นคนที่นำนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลงเรือ วันนั้นเนี่ยนะคะไกด์เตือนแล้วนะคะ บอกว่าสภาพอากาศเนี่ยคือกรมอุตุเตือนว่าไม่สามารถออกไปได้ อ่า
แต่ก่อนที่จะออกคือสักประมาณแปดโมงเช้าคือสภาพท้องฟ้าเปิด
อย่างเป็นใจ แต่พอตอนเย็นตอนกลับเท่านั้นแหละค่ะ มันจะมีซะ
คือคนจีนเขาบอกว่าเขาจ่ายเงินไปแล้ว

แล้วเราก็ออกให้ไปหมายถึงว่าไกด์นี่ก็ห้ามไม่ได้
เธอเคยเห็นคนที่เขากำลังลงเล็งไหม?

ใช่ลูกค้าเอง แน่นอน ใช่ค่ะ ใช่

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะพอวันรุ่งขึ้นนะ

ดิฉันไปภูเก็ตมาหลังจากที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ไม่มีอากาศอะไรที่แบบแปรปวนเลย
มีแดดจัดชัดเจน

ไงก็นี่ไงก็คนเรามันจะถึงฆ่า

ก็โดนข้อหาไปหนักเลย
ประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

มีการสยบข่าวลือหุ่นปั้นเสือบี้

เอามาคุยถึงเรื่องรูปปั้นเสือบี้

สายข่าวอีกสายหนึ่ง

คืออย่างนี้คือเรื่องนี้นะ
ผมเคยไปรายการมูไนท์เนี่ย

อยู่ที่ฉะเชิงเซาอยู่ที่พนมสารคามนะครับ
แล้วก็สำนักสงฆ์นี้

อาจารย์ส้วนเนี่ยท่านก็จะมีชื่อ

เอามาใส่เอาไว้ในพวกรูปปั้นต่าง
ทำเป็นรูปยมทูตบ้างเป็นรูปเจ้าแม่เป็นรูปอย่างเงี้ย
แล้วรูปปั้นนี้ชื่อว่าเสือบี้
เขาลือกันว่าอาจารย์ส้วนเนี่ยนะฮะไปเอากระดูกของเสือ
เสือที่แบบว่าเหมือนกับพวกเสือใบเสืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเหมือนแบบ

ฉันไม่ได้เป็นเสือพายแก้วอะ

เขาก็เอากระดูกของเสือเบี้ยกระโหลกเนี่ย เอามาปั้น

เสือบี้แบบนี้ นี่
แล้วก็เอากระดูกเนี่ยใส่เอาไว้ข้างใน

คนเนี่ยก็จะเอาบุหรี่เนี่ยนะเวลาไปขอเนี่ย
ก็จะบุหรี่ไปจุดแล้วก็เสียบไว้ที่ปาก

เวลาไปบนบานสารกล่าวที่เนี่ยก็บอกว่า

เอาแว่นตาไปให้เอาหมวก

แต่ทีนี้ประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้น

เลยมีรอยดำๆอยู่ตามตัวของเสือบี้เท่านั้นเอง เขาก็ปั้นให้มีเสื้ออยู่แล้วเอาเสื้อไปใส่ทับเงี้ยหรอ อ่านะคือผู้สื่อข่าวได้มีการไปสอบถามนางสายพินนะฮะ
ซึ่งนางสายพินก็บอกว่าได้เกิดเพลิงไหม้ในช่วงเวลากลางคืน
เวลาประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยของคืนวันพฤหัส
โดยเชื่อว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากก้นบุรี
ที่อาจจะมีคนเข้ามาแก้บนในช่วงค่ำอย่างนี้
นะฮะแล้วก็ไปจุดป้อนใส่ปากของหุ่นปั้นของเสือบี้เอาไว้
เพราะว่าหากเกิดจากการลอบเข้ามาเผาทำลายจริงเนี่ย
รูปปั้นเนี่ยนะฮะพร้อมด้วยสาราคงถูกไฟไหม้ไปหมดแล้ว
แต่ว่าเพลิงเนี่ยลุกไหม้เฉพาะเสื้อผ้าแล้วก็ผ้าขาวม้าของเสือบี้เท่านั้นเอง
แล้วก็คนที่มาแก้บนเนี่ยนำมาสวมใส่เอาไว้
คือโดนเผาไหม้หมด ไหม้หมดไง

มีแค่คราบรอยดำของเปลวควันไฟเท่านั้น
นั่นเอง น่าจะเป็นดินนะ เป็นดินเป็นปูนเป็นอะไรลักษณะอย่างนั้นนะ เขาทำพิธีนานมากเลยที่เนี่ย อาจารย์ส้วน ปั้นด้วยอะไรฮะดินเผาดินเผา ดินเผา ไม่เผาอะเป็นดิน อาจารย์ส้วนนำเลย
ทำแต่อาจารย์ซุ่นก็ไปแล้วนะ แต่เป็นสำนัก ดูสำนักสงฆ์ร้าง

ไม่มีแต่ตอนนี้ก็มีคนเข้าไปชมหุ่นปั้นที่มีกระดูกอยู่
ไม่ใช่มีไม่ใช่มีตัวเดียวนะมีเยอะมากเลยเป็นแบบเป็นร้อยอะ

เปรียวไหม เปรียวโคตรน่ากลัว
แล้วเสือบี้เนี่ยเคยแสดงอภินิหารให้ประจักษ์ต่อสายตาคนที่ศรัทธาเคารพท่านไหมคะ?
ให้เลขไงคะ นี่ไงถามเขา อะไรคะ เลขอะไรคะ ประเด็น ถึงได้มีคนไปไง
อู้เลขให้เลขคือแบบคนที่เฝ้าถูกเยอะมาก

ก็ที่เราไปคือประมาณตีหนึ่งตีสองก็มีคนอยู่
ตอนแรกคิดว่าไม่มีใครแล้วนึกว่าจะเป็นที่แบบวางเวง
เปล่าเลยเข้ายิ่งกว่างานมีงานวัด
คนเต็มเดินสวนสนามเต็มเลยค่ะ ฮะ เดิน คือจริงๆมันเปลี่ยว
มีแต่เด็กวิ่งเล่นสามสี่คน
พี่หนุ่มที่ลึกไงที่มีพญานาคมีอยู่ข้างหลัง
ไปด้วยกันหรือเปล่า มีจอมไปมีจอมโป่งจอมปลวก

แต่จากข้อมูลนะความเชื่อในสมัยอดีต
ก่อนที่อาจารย์ส้วนเนี่ยจะนำกระดูกเนี่ยนะฮะแล้วก็โหลกเนี่ยนะครับของ

เสือบี้เองเนี่ยเขาได้เคยทำให้เกิดเหตุเพลิงไหม้
บ้านพักอาศัยของนักศัยศาสตร์ผู้มีวิชาอาคม
ที่เป็นผู้ไปขุดเอากระโหลกของตัวเขาเองเนี่ยมาครอบครอง
นึกออกไหม เออ แค้นไง เออ

แล้วเสือใบปั้นเป็นยังไงอะ

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มา

เดี๋ยวจะหาเวลาไปไปขอเลข ไปขอเลข

หนูไม่ต้องไปหนูดูอะไรของเรานี่แหละ

หนูดูเลยเนี่ยเราบอกนะ
ถูกเยอะมากเลยหนูไม่ต้องไปให้เสียเวลา
เรามีเรามีเซนต์พิเศษ

รายการมีมาสองปีพี่ถูกสองงวดเอง

นี่พี่ทำมานะจะสี่ปีแล้วนะ
ไม่ถูกเลย
คุณผู้ชมกำลังลังเลจะดูดีไหม

เหตุเกิดที่เยอรมนีเมืองออสนาบรึก

เมื่อช้างสามเชือกนี่ดูดู

ช้างเชือกหนึ่งนะฮะเสียหลักพลัดตกจากเวที
วิภาควิจารณ์ว่าโดนทรมานหรือเปล่าอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะคะ

นักแสดงหญิงกำลังโชว์อยู่บนหลังช้างสามเชือก

ช้างสองเชือกมีอาการตนกแล้ววิ่งเข้าจู่โจมอีกเชือกนึง

ช้างช้างอินเดียก็คล้ายๆอย่างนี้ ช้างเอเชีย ใช่ไหมคล้ายๆกัน ร้อง

ช้างแอฟริกามันจะหูใหญ่แล้วก็ฝึกไม่ได้
คนก็แตกตื่นกันสิ โอ้โหจะเหลือเหรอคะ
ดูช่างภาพ ช่างภาพกล้องวิ่ง ลงมาแล้ว

ฟูลงไปแล้วเขาไม่มีใครบาดเจ็บไง

เออ แต่มีงานนี่ช้างพายป่ะ
เขาบอกว่านักสัตวศาสตร์เขาบอกว่า

แบ่งข้างไงไอ้ตัวเดี่ยวนะสงสัยจะมาที่หลัง
ไอ้สองตัวนี้จะเป็นเจ้าถิ่น

เขาบอกแสดงอาการหงุดหงิดแป๊บเดียวก็ สอยกันเลยกระเจิง

จะพาไปดูกิจกรรมสำหรับน้องเยาวชนกันบ้างนะคะ

หลงรักวิทยาศาสตร์และรู้สึกว่าวิทยาศาสตร์นั้นเป็นเรื่องใกล้ตัว
กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยี
โดยองค์กรพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ หรือ อพวช. โอ้โอ้โอ้โอ้

และเทคโนโลยีแห่งชาติระดับภูมิภาค
ครั้งที่ สาม จังหวัดขอนแก่น ภายใต้นโยบาย
วิทย์สร้างคนสร้างแรงบันดาลใจสู่เยาวชนแดนอีสาน
การผจญภัยของกวนกวนแพนด้าสุดน่ารัก
อย่างที่เราเห็นในนี้ก็เขาชื่อกลกวน

กับภารกิจตามหาป่าไผ่ใน นิทัศกาล

ทัศกาลเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มหาวชิลาลงกรบดินทรเทพยวรางกูล
และพระบรมวงศานุวงศ์
สามารถโต้ตอบกับมนุษย์หุ่นยนต์ได้
ตัวเล็กที่ออกมาเพื่อช่วยคนที่ทำธุรกิจ
ใช่ค่ะก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่า
ขยะจะสร้างสิ่งประดิษฐ์แล้วก็พลังงานทดแทนได้ยังไง
กับนิทัศกาลพลิกขยะสู่ขุมทรัพย์
พี่หนุ่มคืน หนุ่มสุดท้ายเลย

ตัวด้วยนะคะ ยังมีนิทรรศการนะ
ยังมีอีกค่ะมีอีกมากมายให้ได้ท่องโลกกว้าง
ไปกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมอันน่าทึ่ง
ไปชมกันฟรีกับงานมหากรรมวิทยาศาสตร์
เทคโนโลยีแห่งชาติระดับภูมิภาคครั้งที่๓
จังหวัดขอนแก่นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้นะคะ

ที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นเมืองคนหล่อ
ถูกต้องนะคือจริงแล้วคุ้มมาก
คือเขาบอกสุดยอดเลยนะฮะก็คือเรียกว่าสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เพื่อที่จะออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือนะครับ
มนุษย์ในธุรกิจร้านค้า
ก็อ่านอีกทีเพราะมันกลัวต้องแบ่งให้น้องไงแบ่งตังค์ เออเอาเอาคืน พอพูดแล้วแบ่งตังค์ปุ๊บ ยูเทิร์น ไม่หรอก ปุ้ยเขานั่งอยู่กูจะ
ไม่เหงาหรอก เขาฟังรายงานข่าวอยู่ตลอด มีมีมีเดี๋ยวจะอัปเดตเดี๋ยวจะอัปเดตได้เรื่อยๆนะคะ ช่วงหน้ามาแล้วมีมีข่าว
พักสักครู่พักสักครู่ หรือจะให้อ่านหรือจะอ่านข่าววีเจจ๋าล่ะ โอเคอะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ไหวไหม สวัสดีค่ะ ผู้ชมกลับ
มาช่วงนี้นะคะเราอัปเดตสถานการณ์ที่ถ้ำหลวงปฏิบัติการพาสมาชิกหมูป่าออกจากถ้ำ
กันหน่อยนะคะตอนนี้ก็คน
ห้า อย่างที่เรารายงานข่าวคาดว่า
จะถูกส่งตัวถึงโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ค่ะ คนที่หกค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างไปโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์คนที่เจ็ดตอนนี้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลแพทย์สนามทบใกล้กับถ้ำ หลวงจุดนี้จะเป็นจุดคัดกรองดูว่า น้องเนี่ยมีอาการขนาดไหนเหลืองเขียวแดง แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกลำเลียงไปที่โรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นโดยรถครับผมอา โอเค อาครับ ค่ะ
โดยเฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะคะ คนที่ แปด ตอนนี้รายงานข่าวบอกว่าถึงโถงสามแล้ว โถง สามแล้ว ตอนนี้ เดินได้เดินได้หนึ่งสองสามเดินได้แล้วแต่ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างอย่างที่เรารายงานกันไปตลอดว่าข่าวทุกอย่างต้องผ่านผบ สอรก็คือคุณณรงค์ศักดิ์โอสถ ธนากโถง สาม โอ้ย ดีใจ จากโถงสามเดินออกมาได้หมายถึงว่าไม่มีน้ำแล้วใช่ ไหมคะ เดิน ได้อืม ค่ะ อืมอืมนะฮะ ร ค่ะใช่ ใช่ สักประมาณสามทุ่มซึ่ง จะแน่นอนที่สุดน่าจะเป็นค่ำ นี้สักอีกสักครั้งไหมคะ จึงจะมาแถ ลงข่าวอย่าง น่าจะ มีน่าจะมี น่าจะอย่างนั้น น่า
ถ้าเมื่อคืนนี้นะคะ เมื่อคืนสามทุ่มแถลง
ใช่ก็คือคนสุดท้ายก็ออกมาประมาณนั้น
ใช่ค่ะคือเขามีการเทียบเคียงเวลานะคะเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยภารกิจเริ่มสิบโมง
คนแรกออกมาจากปากถ้ำได้คือห้าโมงสี่สิบแล้วเสร็จเนี่ยคือสักประมาณทุ่มเสร็จ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะใกล้เคียงกันพบสอรน่าจะแถลงเวลาเดียวกัน
ค่ะ ลุ้นมาก อันนี้เป็น อ้าว อันนี้ต้องขอบคุณนะผู้ที่เข้าไปช่วยนะ หน่วยซีลนะที่ได้แบบต้องดำน้ำเข้าไปก่อนนะ ใช่ ใช่
แล้วก็ต้องดำน้ำ ออกมาอีกห้าชั่วโมง
รู้สึกจะมีนักดำน้ำเป็นชาวต่างชาตินะ คือเรียกเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะสิบสามชีวิต ด้วย ใช่
ที่อยู่ข้างใน แล้วก็มี แล้วก็ ใช่ คุณหมอนี่ไม่ได้ออกมาเลยนะ ที่ตรวจร่างกายใช่ป่ะ
จะมีนักดำน้ำไทยอีกห้า นะฮะมีใช่ค่ะ
ออสเตรเลียสองคน ดรแฮร์ริสใช่ไหมคุณหมอ ดรแฮร์ริสค่ะริชาร์ดแฮร์ริสจากออสเตรเลีย คนนี้เก่งมาก
คือคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนแผนคำว่าปรับเปลี่ยนแผนเนี่ย
คือจากเดิมเนี่ยเราบอกว่าคนที่แข็งแรงเนี่ยออกหลังสุดใช่ไหมคะออกมาก่อนถูกไหมฮะ
แต่ดรแฮริสบอกว่าเอาแบบนี้มีการปรับเปลี่ยนแผนคนที่อ่อนแอที่สุดออกมาก่อน
เพราะว่าน้องจะมีความเสี่ยงถ้าเกิดว่าไปติดอยู่ในถ้ำนาน
เพราะว่าในนั้นคืออากาศก็เย็นออกซิเจนก็น้อยอากาศก็ชื้น
เขาก็เลยมีการปรับเปลี่ยนแผนแล้วก็มีการคุยกับเจ้าหน้าที่ไทยสุดท้าย
ตกลงว่าเอาแบบนี้คือ คนที่ อ่อนแอ ที่สุดออก มาก่อนใช่ นี่เขามีอ่อนแอสุด
เขาเป็นคนจิ้มเลยนะว่าคนหนึ่งสองสามสี่ออกมาคนนี้เขาจิ้มเลย

มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วคือนักดำน้ำชาวอังกฤษที่ไปพบน้องคนแรกเนี่ย
เป็นคนร้องขอความช่วยเหลือดรแฮริสไปเนี่ยนะคะ
เป็นแพทย์วิสัญญีของออสเตรเลียแล้วก็เป็นนักดำน้ำในถ้ำ
ที่มีความเชี่ยวชาญระดับโลกเลย หมอดมยาโดยอาชีพแต่ดำน้ำเนี่ยคือก็เหมือนกับเป็นอาชีพที่สองไปแล้วล่ะถ้าเก่งขนาดนี้ใช่ไหม ดำน้ำถ้ำเนี่ย แต่
หมอดมยาโดยอาชีพแต่ดำน้ำเนี่ยคือ
นี่คือคนที่เขาเก่งต่างเขาก็ติดต่อกันแล้ว
ทำให้เราได้คนเก่งมาช่วยใช่ไหมเนี่ย
สอรบอกว่าทีมรวมดารา มีออสเตรเลียเดนมาร์กแคนาดาฟินแลนด์จีนและสหรัฐนะคะบางคน
ด้วย ค่ะ อันนี้นี่คือ
เรียกว่าชาวต่างชาติเองเขาก็ปลื้มใจกับตัวน้องนะ
เขาบอกว่าเขาเห็นน้องเนี่ยยกมือไหว้แล้วเขาบอกโอ้โห
ที่ดูข่าวไทยรัฐที่เขาเดินออกมาเป็นภาพนิ่ง
แล้วพอเดินผ่านคนที่ออกมาจากถ้ำ
แล้วข้างในคนที่ยืนรออยู่ตบมือให้
คือชุดดำน้ำอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าไป
คุณรู้ไหมว่า ไม่รู้ครับ กำลังจะบอกไงคะ

เขามีป้ายเขียนไว้เลยนะ
ความคิดของวันนี้นะคุณลองดูอันนี้ก่อน

อะ อ่าน นี่นะ

ก็คือเด็กสิบสามคนทั้งหมดนี่แหละค่ะนะคะ
ค่ะ แล้วก็ถือว่าเป็นภารกิจระดับโลกนะคะ
ตอนนี้ทั้งโลกให้ความสำคัญแล้วก็จับตามองกันเป็นพิเศษ

ที่สำนักข่าวฝรั่งสำนักหนึ่งบอกว่า
คนไทย คนไทยเนี่ย
คนไทยรับความช่วยเหลือไม่กีดกันอะไรเลย
แต่คนไทยเลือกใช้ที่เหมาะ
เลือกใช้การช่วยเหลือที่เหมาะสำหรับเคสนี้ใช่ไหม
ก็เลยทำให้เป็นที่มาสื่อต่างชาติเขาเขียนข่าวนี้นะคะ
สื่อต่างชาติสื่อต่างประเทศยกย่องปฏิบัติการช่วยเหลือครั้งนี้
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีที่สุด
ของความร่วมมือร่วมใจแห่งมวลมนุษย

นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่หนุ่มจะเล่าให้ฟัง
วันที่ไปพบน้องเนี่ยนะคะ อืม
แล้วเราก็ตามข่าวคือติดตามหน้าจอไทยรัฐเนี่ย

แล้วก็มีคนเริ่มทวิตข้อความบอกว่า
เฮ้ยมันตรงกับที่ครูบาบุญชุ่มบอก
ว่า สิบสาม คนปลอดภัยดี อยู่ครบทุกคน วันสองวันได้เจอ
และที่ฉันก็ไปดูประวัติครูบาบุญชุ่ม
แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานบอกว่า

ให้ได้สิ่งที่เป็นยึดเหนี่ยวจิตใจจากครูบาบุญชุ่ม

คือนักข่าวในพื้นที่ค่ะ
เขาเอามาแล้วเขาก็เอามาจำนวนพอดีคนนึกออกไหมฮะ
แต่เราเนี่ยไม่ได้เป็นหนึ่งในคนที่เขาจะเอามาให้หรอก

น่าจะเหลือหรืออะไรไม่ทราบนะ

โดยที่เราไม่ได้ร้องขอด้วย โอ้ ผูกให้ด้วยค่ะผูกให้ด้วยค่ะ เจอตัวเป็นๆของครูบาบุญชุ่มเลย ใช่ไปไปกราบมา เนี่ยนะฮะ อ๋อเหรอ แล้วก็ยังไม่จบนะตั้งจิตอธิษฐานต่อว่าถ้าเกิดมี

เจอท่าน คุณไปทำรายการมูไนท์ไหม เอาไหม เอาว่าคุณไปทำรายการมูไนท์ไหมสามคนเอาไหม ดีไหม มีผมมีมดดำมีคุณ ปุ้ย จะมีคนจะมีใครออกเหรอ แม่ตั้งจิตอธิษฐานแล้วได้อย่างเงี้ย มี ของเห็นไหม ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเชื่อหรือ
ล่านะคือแต่เราปุ้ยว่ามันเป็นสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจจริง

สามคนอีกคนหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าคือก๊อฟทัศนัยค่ะ อือฮึ
ผู้ประกาศบอกว่า ป๋าก็คือผอช่องเดี๋ยวรอนี่นะ
เดี๋ยวไปเอาของมาให้มีคนฝากมาให้ก็คือคงจะโคกับนักข่าวในพื้นที่
แล้วเขาก็ถือมาแล้วเราก็แบบเฮ้ยของครูบาบุญชุ่ม เรา อือฮึ
นึกในใจเราต้องได้แน่เลยอะ
แล้วก็เลยแอบขอดูแล้วเขาก็ให้จริง
ซึ่งจริงหายากมากเลยค่ะจริงขอนักข่าวในพื้นที่ก็ไม่ได้นะ

คุยอีก เป็นนักข่าวที่ไปขายหรือเปล่าคะ

ไม่หรอกคือวันก่อนเนี้ยนะฮะ

อันนี้คือไหนก็เล่าแล้วเล่าให้ฟังหน่อยกัน

แล้วเนี่ยนะฮะตัวน้องผู้หญิงคนนี้เขารู้จักกับทาง
ผมมาก่อนสามีเขาเนี่ยเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตก

ปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะทำยังไง
เพราะหมอบอกเลยว่าตายแน่คือหมอบอกยังไงก็ไม่รอดให้ทำใจเลยอีกอีกอ่า

ผ่าสมองแน่เพราะสมองเนี่ยบวมมาก

เลยโทรศัพท์ไปหาคนที่แกรู้จัก

คือครูบาบุญชุ่มเนี่ยเข้าไปอยู่ในถ้ำราชคฤห์
ปี สาม เดือน สาม วันเพื่อปิดวาจา

ครูบาเห็นครูบาก็เลยเขียน
กลับมาบอกว่าไม่ต้องผ่า

พอโทรมาบอกเสร็จปุ๊บผู้หญิงคนนี้สามีเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว

รู้ตัวเลยตั้งแต่มาหลับไปเลย

ไหนบอกว่าไม่ต้องผ่าไงทำไมเนี่ยหมอจะอีกสิบห้านี้ต้องผ่าแล้ว

ลืมตาขึ้นมาสามีลืมตาขึ้นมาเสร็จ

ก็เลยได้มีการลองเช็คใหม่นู่นนี่นั่น

สุดท้ายไม่ต้องผ่าจริงแล้วทุกวันนี้เขาก็ปกติไม่เป็นอะไร
เส้นเลือดใหญ่แตกอยู่ตรงคล้ายตรงตรง

ค่ะแต่เทปนั้นไม่มีปุ้ยนะ

คุณผู้ชมคะอัปเดตความเคลื่อนไหวบริเวณ

สมาชิกหมูป่าคนที่ห้าไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์

ส่วนคนที่หก เจ็ดและแปดตอนนี้อยู่ระหว่างการลำเลียงไปที่โรงพยาบาล
วันนี้ความเคลื่อนไหวคาดว่าน่าจะนำสี่คนออกมา
เมื่อวานสี่วันนี้สี่เท่านั้นเนี่ยนะคะ
แต่ว่าทั้งหมดคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะเกาะติดหน้าจอไทยรัฐทีวี
เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ต้องรอพบสอร.

คุณณรงค์ศักดิ์โอสธนากรเป็นผู้แถลงเท่านั้น

ในพื้นที่คือแบบน้ำตาคลอเบ้า

พี่ก็อึกไปกับเขาด้วย แต่แกก็เข้มแข็งนะแกก็ทำหน้าที่เต็มที่นะแต่แกจะบอกแล้วมันอยู่ตรงนั้น

คนนี้คงจะช่วยยากนางต้องช่วยตัวนางเอง
วีเจจ๋าได้ช่วยตัวเองแล้วเรียบร้อยอย่างที่เราได้ทราบกันนะคะ
นางก็เคลียร์ตัวเองทั้งในอินสตราแกรมทั้งออกมาให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นต่างนานา
ซึ่งก็มีข่าวว่าจะไปเป็นมือที่สาม
จนกระทั่งสืบเนื่องมาจนโดนกระหน่ำว่า
ไปเป็นเมียน้อยเขาซะแล้วนะตอนนี้
สาเหตุเพราะว่าผู้ชายก็คือตุ๊ธนานันต์นะฮะ
กับภรรยาเขาเนี่ยนะฮะยังไม่ได้หย่าร้างกันเลย
ทะเบียนสมรสก็ยังมีอยู่ในมืออย่างเต็มที่
ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเข้าไปยุ่งอย่างนี้ปั๊บ
แน่นอนนะคะก็จะต้องเจอดี
เอาละค่ะตอนนี้วีเจจ๋าก็เลยออกมาแล้ว
พูดกันให้รู้เรื่องกันเลยต่างนานา

ถอยดีกว่า เอาไม่ต้อง

แล้วก็ใครมีปัญหาอะไร

เชิญไปเคลียร์ เอง จริงๆจ๋าเนี่ยนะเป็นเพื่อนกันมาก่อนเออ อะโอเค
ค่ะเออนางก็พูดอย่างนี้ก่อนนะ
ก่อนหน้านั้นนะก็ด้วยความที่เราเป็นเพื่อน
เราก็เลยได้เห็นได้ทราบอยู่แล้ว
เรื่องราวจริงมันเป็นยังไง

เราคิดแล้วว่าเราเชื่อ

แล้วก็ประกอบกับหลายอย่าง
ทำให้เราเชื่อว่าสิ่งที่มันกำลังจบแล้ว
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องข่าวที่จะพูดไปในตอนแรก

นี่ฉันพูดตามทุกคำพูดที่จ๋าเขาให้สัมภาษณ์
ต่อไปนี้เมื่อเวลาจะถามอะไร
ฉันจะไม่อ่านในที่จ๋าตอบนะ
เช่นเมื่อเวลาเราถามว่า
สมมุติว่าเขาเคลียร์ตัวเองแล้ว
และความสัมพันธ์ของจ๋ากะตุ๊

ฉันไม่อยากจะพูดเลยนะ
ฟังนะจ๋าขอแค่เรื่องของเมื่อวันที่มันเกิดเรื่องกับวันนี้
สิ่งที่จะพูดและจ๋าคิดไม่ได้

ก่อนกินยาเขย่าขวดหน่อยจ้า
เมื่อกี้ฉันว่าฉันอ่านข่าวช้างชนกันแล้ว
นะเป็นคนที่อ่านหนังสือแตกฉานที่สุด
แล้วฉันก็เป็นคนที่เวลาสัมภาษณ์แล้วฉันก็รับ
พี่ผมถามหน่อยมีข่าวคุณไผ่เลิกกับคุณดิวอีกแล้วเหรอ

ใช่ แล้วเหรอ นี่นางยังรู้อีก

เออ เออ ปุ้ยคะพี่ว่า อ้าวโอ้

อย่างนี้ฉันสรุปของจ๋านิดนึงคือนางถอยจบ

ซ่อนเงื่อนฉันชัดอยู่แล้ว
เมื่อกี้กลัวจะเป็นอย่างอื่นไปออก

หมดเวลาแล้วลาแล้ว นะโอเคนะครับก็เดี๋ยวติดตามชมได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะติดตามสถานการณ์ปฏิหารช่วยสิบสามชีวิต

จะติดตามภารกิจนี้จนกว่าคนสุดท้ายออกจากถ้ำหลวง
แน่นอน ด้วยแน่นอนค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทางไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ